นายชุมพลพัฒน์ ลาวหะพาณิชย์นายกอบตสาริกาจังหวัดนครนายก
ตั้งโต๊ะรับแลกขยะอันตรายจากชาวบ้านในชุมชน
ที่นำขยะอันตรายที่ทางอบตระบุไว้มาแลกไข่ไก่
โดยขยะที่สามารถนำมาแลกได้คือถ่านไฟฉายหลอดไฟไฟตกแต่งไฟประดับ
แบตเตอรี่โทรศัพท์เก่าตลับหมึกกระป๋องสเปรย์
โดยมีชาวบ้านที่ทราบข่าวนำขยะมาแลกไข่ไก่ที่หน้าอบตตั้งแต่ช่วงเช้า
นายกอบตสาริกาเผยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีอยู่เดิม

เนื่องจากตำบลสาลิกาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
มีปริมาณขยะค่อนข้างเยอะ
การนำขยะอันตรายมาแลกไข่ไก่เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วม
รับผิดชอบในการบริหารจัดการขยะ
เนื่องจากขยะอันตรายไม่สามารถทิ้งปนกับขยะทั่วไปได้
โดยทางอบตเปิดให้บริการทุกวันศุกร์
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกา
เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบ กันยายน